เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับมีแม่ค้าขายน้ำเต้าหู้วัยหกสิบสามปีถูกรถกระบะบรรทุกผลไม้พุ่งชนจนเสียชีวิตบนถนนย่านตลิ่งชันนะครับที่มาของอุบัติเหตุในครั้งนี้เป็นมาอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
เขาเป็นคนเก่งไม่เชื่อเลยอะเขาเคยมาตั้งกี่ปีแล้วเขาเข็นมาอย่างนี้ทุกปี
นึกไม่ถึง ป้าไงก็ไม่รู้ว่าป้าคิดถึงเขา เราเคยอยู่
แม่ค้าขายน้ำเต้าหู้กล่าวออกมาด้วยความเสียใจหลังเธอต้องสูญเสียน้องสาวแท้ๆไปอย่างกระทันหันโดยอุบัติเหตุรถกระบะบรรทุกผลไม้พุ่งชนน้องสาวของเธอจนเสียชีวิต
ช่วงเกิดเหตุตำรวจสน.ตลิ่งชันพร้อมแพทย์เวรนิติเวชโรงพยาบาลสิริราชและอาสาสมัครกู้ภัยต่างระดมกำลังเข้าช่วยเหลือชีวิตนางพิสมัยจารุมาศแม่ค้าขายน้ำเต้าหู้หลังเธอถูกรถกระบะบรรทุกผลไม้พุ่งชนบริเวณสะพานข้ามคลองเลียบทางรถไฟเขตตลิ่งชันจนร่างของเธอกระเด็นห่างออกจากจุดเกิดเหตุราวสิบเมตรก่อนจะเสียชีวิตแม้เจ้าหน้าที่จะพยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิตแล้วแต่เธอก็ไม่ตอบสนอง
สภาพศพมีบาดแผลที่ศีรษะแขนและขาหักผิดรูปตำรวจเร่งนำศพส่งไปชันสูตรที่โรงพยาบาลสิริราชในที่เกิดเหตุพบรถเข็นสามล้อบรรทุกภาชนะใส่น้ำเต้าหู้ล้มตะแคงพังเสียหายส่วนรถกระบะบรรทุกผลไม้บริเวณฝากระโปรงยุบโดยนายเกษมสุขสงวนอายุหกสิบปีเป็นคนขับรถยืนรอให้การกับตำรวจหลังเกิดเหตุตำรวจ
นายณัฐบงค์คำสุดอายุ สี่สิบหก ปี เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดของกทมเขตตลิ่งชันให้การเป็นประโยชน์หลังเขาพบเห็นนาทีที่แม่ค้าขายน้ำเต้าหู้กำลังเข็นรถอยู่ริมทางเมื่อใกล้จุดเกิดเหตุมีรถยนต์จอดอยู่ข้างทางแม่ค้าขายน้ำเต้าหู้จึงเข็นรถเบี่ยงออกมา
จังหวะนั้นรถกระบะคู่กรณีขับมาด้วยความเร็วก่อนพุ่งชนแม่ค้าและรถเข็นกระเด็นออกจากกันเป็นเหตุให้แม่ค้าขายน้ำเต้าหู้เสียชีวิต

กระบะก็เนี่ยมันตรงกันแต่ก็ทำอะไรไม่ได้

ทันว่าแกหันหน้ามางี้แกเดินเข็นไปยังไง ใช่ก็เห็น เออข้างหลังแก มองอย่างเดียวคือ รอดูวันวินาที อ๋อเพราะว่าเขา ข้างหลังนะ
ชนเฉย ทำอะไรไม่ได้บอกก็ไม่ทันมันเร็วมากมาแรงมากเลยไม่ได้มีโอกาส
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นสร้างความสลดใจให้กับพี่สาวของผู้เสียชีวิต
เพราะไม่คิดว่าเหตุสลดจะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวที่เป็นคนใจบุญ
ขยันทำมาหากินและชอบช่วยเหลือพี่น้องมาตลอด
คาดคิดว่าหลังน้องสาวเข็นรถเข็นออกจากบ้านไป
กลับเป็นวันที่ไม่ได้คุยกับน้องสาวแล้ว
ส่วนเรื่องคดีความทางครอบครัวหายกังวลแล้ว
หลังทราบจากตำรวจสนตลิ่งชันว่า
คนขับรถกระบะคู่กรณียืนยันจะรับผิดชอบ
และชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมด
กระเด็นมาเลยกลางเกือบกลางถนนเนี่ยมันแรงไหมล่ะ
คอนี่หมุนเลยแล้วก็ไอ้หัวไหล่แขนนี่ผิดรูป
ขาก็หักแผลเวอะหวะเลยหักหมดเลย
ตำรวจบอกว่านั่นแบบเขาคงคนขับนะเขาไม่หนี
เขายอมรับว่าเขาประมาทขับรถเร็ว
ก็ว่าเขาจะรีบไปขายผลไม้ที่พันนก
เดี๋ยวเขาไม่เห็นก็มันจวนตัวแล้วเขาก็เบี่ยงรถไม่พ้น

นั่งตัวแข็งบนรถเนี่ย

ประสานให้ญาติไปติดต่อรับศพที่โรงพยาบาลสิริราชวันพรุ่งนี้
เพื่อนำศพไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนา
ก่อนทำการแจ้งข้อหานายเกษมสุขสงวนคนขับรถกระบะ
ในข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน